การแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคลับตอนนี้ได้บทสรุปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วก็เป็นเวียดนามนะคะที่ย้ำแค้นมาเลเซียคว้าแชมป์ไปครองค่ะ
รอบชิงชนะเลิศนัดที่สองนะคะ เวียดนามก็มาในชุดสีแดงค
ต้อนรับมาเลเซียนะคะ โดยนัดแรกทั้งที่แข่งขันกันที่บูกิจาริวบ้านของมาเลเซีย
ทั้งคู่เสมอกันสองประตูต่อสองค่ะ
เกมเริ่มมาได้แค่หกนาทีเท่านั้น
เวียดนามก็มาได้ประตูขึ้นนำอย่างรวดเร็วหนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะ
ของเหงียนอันดุกค่ะ

และหลังจากนั้นนะคะมาเลเซียพยายามที่จะทวงประตูคืนค่ะแต่ก็ต้องมาเหลือผู้เล่นสิบคนในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่สี่
โดยซารูซาอัดนะคะทำฟาวล์ตัดเกมในจังหวะโต้กลับของเวียดนาม รับใบเหลืองที่สองเป็นใบแดงไล่ออกจากสนาม
สามจบเกียร์เวียดนามก็เลยชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์แคสกอร์รวมสองนัดสามประตูต่อสองนะคะความแชมป์สมัยวิทยาลัยที่สองใบคลองอย่างยิ่งใหญ่
หลังจากเคยได้แชมป์มาแล้วเมื่อปี สองพันแปด ส่วนมาเลเซียอดีตแชมป์ปี สองพันสิบ ลงเอยด้วยความผิดหวังค่ะ